ของคุณหนุ่มกะลานะกับครอบครัว คือตอนนี้เนี่ยนะครับมีกลุ่มที่เขาเห็นต่างต้องบอกว่าเห็นต่างออกมาแสดงความเห็นถึงกรอบระยะเวลาที่จะฟ้องร้องคดีนี้นะครับโอ้โห
เฟซบุ๊กดังกล่าวระบุว่าอะไรคะจูนบอกกับหนุ่มกัญชัยว่ารู้ว่า
ผัวคบกับมือที่สามตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะมาฟ้องอะไร สิบ ล้านบาท
ตามกฎหมายเขาให้ฟ้องภายในหนึ่งปีตั้งแต่รู้จูนตื่นค่ะ
แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นคุณน่ะตื่นก่อนเขาถือทะเบียนสมรส
จะฟ้องปีไหนเดือนไหนเป็นสิทธิของภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ที่เขาไม่ทำเพราะผู้ชายพูดว่าจะเลิกยุ่งแต่สุดท้ายไม่ยอมเลิกครับ
เขาต้องฟ้องนะครับไม่เว้นแม้แต่หมอเคสครับหรือว่าแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์
เป็นอีกหนึ่งความเห็นที่ออกมาฟาดนะครับ
ตื่นค่ะหญิงหนึ่งปีคือตั้งแต่รู้การกระทำครั้งสุดท้ายค่ะ
จัดง่าวนี่นะฮะด้านทนายพัฒน์อนุสรณ์อสุรพงศ์หรือว่าที่เขาเรียกว่าทนายเมียหลวงเนี่ยนะ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับกรณีนะครับอายุความในการฟ้องโดยระบุว่า
แม้อายุความการฟ้องอยู่ที่หนึ่งปีนับตั้งแต่รู้เรื่อง
แต่หากผู้กระทำความผิดยังคงไม่หยุดพฤติกรรม
ถือเป็นการกระทำผิดต่อเนื่องสามารถนับอายุความการฟ้องต่อไปได้
แล้วก็ติดแฮชแท็กแพงที่ไม่ต้องพยายามแล้วก็ทีมเมียหลวงครับ
เกี่ยวกับสามีเราเนี่ยนะครับกับเมียหลวงเนี่ยเมียหลวงจะต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่รู้เรื่อง
ราวและรู้ผู้กระทำความผิดต้องฟ้องภายในกรอบเวลานี้แต่ว่าถ้าฟ้องเลยกรอบเวลานี้จำ
เลยเนี่ยซึ่งเป็นบุคคลที่สามสามารถที่จะยกอายุความขึ้นมาต่อสู้ได้ถ้าเราฟ้อง
เกินก็คือแพ้ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นการกระทำความผิดต่อเนื่อง เช่น มือที่สามเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามี
เราเรื่อยมาตั้งแต่หลายๆปีนะครับเรื่อยมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนถึงปัจจุ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคู่กรณีครับ
เพื่อนำเสนอสินค้าในธุรกิจความงามของเธอ
โดยคลิปแรกนะครับ ลงแคปชั่นว่า
ยอดขายถล่มทลายและของดีบอกต่อ

ในคอมเมนต์ของผู้ติดตามส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เช่นถล่มทลายหรือวายวอดหรือยังขายอยู่อีกหรือ
ส่วนอีกคลิปนะครับโพสต์ระบุว่า
ใครจะไปกลัวมีของดีแบบนี้
ซึ่งคลิปนี้นะครับผู้หญิงคนดังกล่าว
กำลังยืนย่างไก่อยู่ฮะย่างไก่แล้วมีคนถามว่า
ไม่กลัวหน้าไหม้หรือซึ่งเธอตอบว่าไม่กลัว
จากนั้นก็มีคอมเมนต์มาแสดงความเห็นว่า
เหตุผลที่ไม่กลัวหน้าไหม้เกิดจากอะไร

อย่างไรก็ตามครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของผู้หญิง
คนสนิทของหนุ่มกะลานี้นะครับมีคนตรวจสอบพบว่า
เคยใช้พรีเซนเตอร์คนนี้ฮะ
คนดังแห่งบ้านกกอกก็คือลุงพลกับป้าแตน

เบื้องต้นมีรายงานว่าลุงพลน่ยอมรับว่าเคยรับงานดังกล่าวจริงโดยเจ้าของแบรนด์เนี่ยนะครับจ้างสองวันแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยและ
มองมองเขาว่าไงนะครับบอกว่าเธอเป็นคนสวยรวยและเก่งครับ